ไปดูอีกหนึ่งคุณยายคุณยายที่กำแพงเพชร
นำกล้วยน้ำว้าในสวนมาแปรรูปขายสร้างรายได้แล้วขายออนไลน์ด้วยนะ
นี่ไม่ธรรมดาคุณยาย
ไปที่บ้านเลขที่ เก้าสิบ หมู่ หก นะคะตำบลคนทีอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
คุณยายบุญชูชัวมานะสวัสดิ์อายุแปดสิบสองปี
พร้อมกับลูกหลาน ว่างเว้นจากการทำงานประจำแล้ว
ก็มาช่วยกันทำกล้วยตากแม่บุญชู
กล่องละสามสิบห้าบาทสามกล่อง
กี่กล่องนะ สามสาม สามกล่องร้อย สามกล่องเท่าไหร่ กล่องละสามสิบห้าสามกล่อง
ถูกทำไมคุณรู้อะ ก็ผมเคยซื้อเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
กล่องละเท่าไหร่นะ
กล่องละสามสิบห้า สามกล่องร้อย สามกล่องร้อยนะ
เหมือนที่คุณซื้อมาให้เพื่อนใช่
ใช่ที่ไหน ก็สามกล่อง คุณจะเถียงทำไมเนี่ย
เขาจะขายสามกล่องร้อยจะเถียงทำไม
คือถ้าคุณซื้อกล่องเดียวสามสิบห้า
กล่องเท่าไหร่สองกล่องเท่าไหร่เจ็ดสิบ สามกล่อง สามกล่องร้อยห้า ลดให้ห้าบาทเหลือร้อยหนึ่งแต่
มุกมันไม่ได้เริ่มอย่างนี้ ไม่ได้มุก อ่านให้ฟัง
ไม่ได้จะเล่นมุกอ่านให้ฟังว่ากล่องละสามสิบห้า
กล่องเท่าไหร่ งงอะไร ก็นึกว่าจะเล่นมุก
จะไม่ได้ขายแล้วเนี่ยไปช่วยคุณยายขายก่อน
คุณยายบุญชูบอกว่าที่บ้านเนี่ยปลูกกล้วยน้ำว้าเอาไว้
หลังจากปลูกไปแล้วมันแตกหน่อขยายพันธุ์เยอะขึ้นเยอะขึ้นก็กินไม่ทันถูกไหมคะ
พอกินไม่ทันก็เลยทำวิธีการถนอมอาหารก็คือแปรรูปเป็นกล้วยตากเอาไว้กิน
แต่พอมันกล้วยมันออกเยอะมันดกมากอะคุณ

ทำกินเองก็กินไม่หมดอะ
ต่อยอดเลยเป็นธุรกิจในครัวเรือนแล้วพัฒนาเป็นรายได้กล้วยตากแม่บุญชูแบบนี้
วิธีการทำนะคะนำกล้วยน้ำวาที่สุกได้ที่นะ
ปอกก่อนแล้วก็ล้างให้สะอาดนะ
แล้วก็เขาบอกว่าต้องเอาใยที่ติดกับเนื้อกล้วยออกให้หมดนะคะ

แล้วก็แค่นี้ แค่นี้เลยกลายเป็นกล้วยตากแล้วคุณ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำแค่นี้กลายเป็นกล้วยตากเลยเหรอ

ถูกต้องและสำหรับคนที่ชอบทานกล้วยตากที่มันออกรสเค็ม
หวานฉ่ำก็จะต้องมีการนำกล้วย ไปปอกเปลือกล้างน้ำแล้วผสมเกลือลงไปนิดหนึ่ง

แต่ถ้าแบบออริจินัลคือล้างปั๊บตากเลยจบ
แล้วแต่ เอาจริงมันเป็นวิธีการแปรรูปที่ง่ายแล้วก็สะอาดเห็นไหม ออกมาเป็นแบบนี้
เพราะว่าเนี่ยค่ะเขาก็จะมีแบบว่ามุ้งมีอะไรครอบ
ส่วนบรรจุพันธุ์นะคะในการบรรจุกล่องก็คือใส่กล่องอย่างดีขายผ่านโซเชียลอะคุณ
มีหลานสาวนี่แหละค่ะที่ทำหน้าที่ช่วยโพสต์ขายในเพจเฟซบุ๊กขนมของยาย
อยากกินแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไปลองสั่งขนมของยายนะเพจเฟซบุ๊กนะคะแล้วบอกเลยได้รับการตอบรับดีมาก
ลูกค้าสั่งมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคุณยายบุญชู
คุณยายก็อารมณ์ดีมีความสุขนะสำหรับช่องทางในการติดต่อเดี๋ยวเราจะขึ้นเอาไว้ให้เนาะคุณผู้ชม
หมายเลขโทรศัพท์ตามนี้นะคะไปอุดหนุนคุณยายบุญชูกันได้นะจ๊ะสามกล่อง
กล่องร้อย กล่องละสามสิบห้าบาท กล่องละ ถ้าซื้อสองกล่องอะ
ละยี่สิบแต่ต้องซื้อขั้นต่ำสามกล่องแต่ถ้าสามกล่องอะร้อย
อะไรจากยี่สิบบาทด้วยนะ โอเคซื้อก็ซื้อ หมดเรื่องหมดแล้วเอาอะจบจบ